ครับมาตามคดีใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะครับ
ในคดีเรื่องของการอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานะฮะ
แล้วก็แน่นอนนะฮะทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทบัญญินคุณผู้
กลายเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งวันนี้เลยนะฮะ
บัญญินรับสิ้นกลางศาลฆ่าเผาโหดพี่ชายผู้พิพากษา
โอ้โหตอนแรกเนี่ยปฏิเสธมาตลอดครับ
เมื่อวานไปยื่นคำร้องขอถอนคำให้การเดิมที่ปฏิเสธกลายเป็นรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง

เมื่อวานเนี่ยนะฮะสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีการนัดสืบพยานคดีอุ้มฆ่า
ซึ่งเป็นผู้พิพากษาอดีตเจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้นเสียชูวง
การทุจริตสามเป็นโจทยื่นฟ้องพันธบทโทบัญญินตั้งพากร
เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกรวมหกคนนะครับ
เป็นจำเลยในความผิดเก้าข้อหาด้วยกัน
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้
ฐานร่วมกันหน่วงเหนียวหรือกักขังผู้ใด
เป็นเหตุให้ผู้เอาตัวไปถึงแก่ความตายสมคบกับ ผู้ร่วมขบวนการ
เป็นข้อหาสมคบกันเพื่อกระทำความผิดที่มีระวังโทษประหารชีวิต
แล้วก็ข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบังคับขืนใจเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซ่องโจร
และซ่อนเร้นทำลายศพเพื่ออำพลางคดีนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเดิมทีเนี่ยทางด้านของพันธบทโทบัญญิน
เขาปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไป
เมื่อวานนี้เนี่ยสารนัดสืบพยานนะฮะพันตำรวจโทบัญญินได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอถอนคำให้การเดิมที่ปฏิเสธข้อกล่าวหา
เป็นให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ร่วมกันกับพวกสะกดรอยตามนายวิเรชัยและนางสาวพนิดาหลายครั้งตั้งแต่มกราคม สองพัน

และในเดือนกุมภาพันธ์คือวันที่สองกุมภาพันธ์
มีการเตรียมอุปกรณ์เช่นอะไรบ้าง
น้ำมันยางรถยนต์สังกษีอิดบล็อกทุกอย่างเตรียมเอาไว้ทำอะไรล่ะ
เพื่อใช้เผาศพแล้วก็ทำลายศพเป็นการซ่อนเล้นอำพลางศพในการที่เขาทำให้นายวิราชัยนั้นเสียชีวิต
เขาเอาอุปกรณ์เหล่านี้ไปเตรียมไว้ก่อนที่บริเวณเขาใบไม้อำเภอตาคลีที่จังหวัดนครสวรรค์
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาให้การในศาลทั้งหมดเลยนะครับ
จนกระทั่งวันที่สี่กุมภาพันธ์คุณผู้ชม
ทางด้านของพันธบทโทบัญญินใส่ชุดตำรวจขับรถยนต์ไปกับพวกไปร่วมกันอุ้มนายวิราชัย
ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้พิพากษาจากหน้าสารอาญากรุงเทพใต้
ใส่รถไปนะฮะแล้วก็ไปก่อเหตุนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่แหละรถคันนี้ที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นพันธุ์ตำรวจโทบัญญินเนี่ยยอมรับสารภาพเลยนะคะ
บอกว่าทั้งหมดมีการเตรียมการมาก่อน
ตั้งใจว่าจะเอาตัวของพี่ชายผู้พิพากษา
ที่เป็นผู้ที่รับผิดชอบคดีโอนหุ้นเนี่ยนะคะ
ระหว่างเดินทางเนี่ยพันตำรวจโทบัญญินบอกว่า
คุณวีรชัยเนี่ยดิ้นรนขัดขืนการควบคุมขณะที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังคือ
ตัวพันตำรวจโทบัญญินเป็นคนขับนะคะ
จำเลยที่สามนั่งอยู่เบาะข้างคนขับจำเลยที่สี่จำเลยที่ห้านั่งประกบตัวคุณวีรชัยที่เบาะหลัง
แต่ระหว่างที่อยู่ระหว่างทางเนี่ยคุณวีรชัยเนี่ยดิ้นรนขัดขืนการควบคุมตัว
จำเลยที่สามค่ะคุณผู้ชมก็เลยหันไปชกคุณวีรชัยเพื่อให้หยุดขัดขืน
จังหวะนั้นแหละคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณวีรชัยถึงแก่ความตาย
เดิมทีเนี่ยจะเอาตัวไปไว้ที่บ้านที่ตาคลี ใช่
เพื่อที่จะเรียกค่าไถ่กับทางด้านของผู้พิพากษาแต่ดันถูกทำร้ายจนเสียชีวิตซะก่อน
ค่ะก็เลยต้องทำลายศพไง คือจะเอาตัวไปต่อรองกับผู้พิพากษาพนิดาเนี่ยนะคะ
แต่ว่ายังไม่ทันได้คุยกันเนี่ยนะคะทีนี้พันธุ์ตำรวจโทบัญญินเล่าต่อบอกว่า
หลังจากนั้นมารู้ตัวอีกทีว่าคุณวีรชัยเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าตอนที่กำลังนำตัวคุณวิรชัยตั้งใจจะไปที่ตาคลีนครสวรรค์
ปรากฏว่ามีโทรศัพท์เข้ามาในโทรศัพท์ของคุณวีรชัย
แล้วจำเลยที่สามไปรับโทรศัพท์ก็รู้ว่าปลายสายเนี่ยเป็นคุณพนิดา
เป็นน้องสาวของคุณวีรชัยพยายามที่จะเจรจาต่อรอง
คือคุณพนิดาเนี่ยบอกว่าขอคุยกับพี่ชายหน่อยนะคะ
ปรากฏว่าพอจะให้คุยกับคุณวีรชัยเอ้าคุณวีรชัยเสียชีวิตแล้ว

พันธุ์ตำรวจโทบัญญินก็เลยบอกว่าได้ร่วมกับพวกนำตัวคุณวีรชัยเนี่ย
นำตอนนั้นเป็นศพแล้วนะคะมาเผาทำลายอำพรางศพ
แล้วนำเท่ากระดูกพร้อมทั้งอุปกรณ์เผาทำลายศพ
ไปทิ้งตามจุดต่างทั้งริมถนนข้างทางใกล้หมู่บ้านนิคมเขาบ่อ
บ่อแก้วนะคะบริเวณใกล้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาของ
หมู่บ้านกลางแดดอำเภอเมืองนครสวรรค์
พันตำรวจโทบัญญินบอกว่าไม่มีเจตนาก้าวล่วงหรือดูหมิ่นองค์การศาล
แต่ลักษณะที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเฉพาะตัว
เพราะเห็นว่าคุณพนิดาผู้พิพากษาทำหน้าที่อย่างลำเอียง
ขาดความเที่ยงธรรมและมีอคติกับตัวเองในระหว่างการพิจารณาคดีมาโดยตลอด
ทำให้เกิดความกดดันขาดสติยังคิดก็เลยกระทำผิดขึ้น
ศาลค่ะคุณผู้ชมยังไม่ได้มีการตัดสินพิพากษานะคะ
ก็มีการนัดสืบพยานอีกครั้งก็คือในเดือนตุลาคมนี้นะคะ
เพราะว่าเพิ่งจะร้องขอถอนคำให้การเดิมที่ปฏิเสธไปเมื่อวาน
เดี๋ยวนัดสืบพยานกันใหม่แล้วก็จะตัดสินพิพากษากันใหม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ